ที่นครราชศรีมาค่ะตำรวจก็ไปทำการล่อซื้อยาไอซ์จากพ่อค้ายารายใหญ่ในพื้นที่นะคะ
ขณะที่ล่อซื้อค่ะตำรวจก็แสดงตัวปรากฏว่าพ่อค้ายามีปืนชักปืนยิงใส่ตำรวจนะคะ
จนตำรวจบาดเจ็บสาหัสไปนายหนึ่งสุดท้ายพ่อค้ายาคนนี้ก็หนีไป
หนีเข้าไปในไร่มันสัมปะหลังหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
จนจะต้องให้แม่ของพ่อค้ายามาตะโกนบอกลูกว่ามอบตัวเถอะมอบตัวเถอะนะคะ
แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังจับคนร้ายไม่ได้นะคะ
ตำรวจชุดสืบสวนสพเมืองนครราชศรีมาห้าสิบกว่านายค่ะ
เปิดปฏิบัติการล่อซื้อยาไอซ์จากนายพดุงศิลป์โลหากาศอายุ สามสิบแปด ปี
คนนี้ถือเป็นพ่อค้ายารายสำคัญในพื้นที่ตำบลหนองมะนาวอำเภอคงจังหวัดนครราชศรีมา
ตอนทำการล่อซื้อเนี่ยค่ะที่ริมถนนนะคะ
ริมถนนสายบ้านสะสี่เหลี่ยมอำเภอคงตำบลหนองบัวตำรวจแสดงตัว
นายพดุงศิลป์ไหวตัวทันชักปืนจุดสามสองยิงใส่ร้อยตำรวจรีส่ง
จนโอ้โหเป็นรองสารวัตรสืบสวนสพเมืองนครราชศรีมานะคะยิงใส่ไปสามนัดนะคะ
กระสุนเข้าเหนือราวนมซ้ายทะลุปอดอาการสาหัสเลยค่ะ
จากนั้นเนี่ยนายพดุงศิลป์ขี่รถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนหนีไป
ไปทางอำเภอคงผ่านหมู่บ้านห้วยทรายไปทางไร่มันสัมปะหลังท้ายหมู่บ้าน
จอดรถริมไร่วิ่งเข้าป่าไปเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่พร้อมอาวุธครบมือตามไปล้อมจับนะคะแต่ก็ยังไม่เจอตัว
จนเจ้าหน้าที่ใช้วิธีการคือไปรับตัวแม่ของนายพดุงศิลป์
จากบ้านที่ตำบลหนองมะนาวมาช่วยเจรจาพูดผ่านเครื่องขยายเสียงเกลี้ยกล่อมให้มามอบตัว
แต่ก็ยังไม่ยอมมอบตัวค่ะ
อยู่นี่ละ เออเขาบ่กล้ายิงหรอกแม่มาน้ำอยู่เนี่ยรองสารวัตรเพิ่นก็มาอยู่ หัวหน้าใหญ่เพิ่นก็มาอยู่ หนีบ่พ้นดอกลูก ดวง ออกมา

ติดมันมีโอกาส
ได้ออกอยู่ดอกลูก มาตกแล้ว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
รำรวจก็ปิดล้อมไล่มันสวมประหลังไล่อ้อยท้ายหมู่บ้านบ้านโคกสะอาดที่ตำบลทองหลางเอาไว้นะครับ
คนบ้านนี้ครับ
สุดท้ายก็ไม่ออกมานะครับนี่ฮะจนมืดค่ำแล้วครับทุกผู้ชมครับ
ตำรวจก็ปิดล้อมไร่มันสำปะหลังไร่อ้อยท้ายหมู่บ้านบ้านโคกสะอาดที่ตะบนทองหลางเอาไว้นะครับ
ใช้กำลังกว่าร้อยนายแต่ต้องระวังเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าคนร้ายมีปืนสองกระบอกมีกระสุนมากกว่าสี่สิบ
นัดนะครับตอนนี้ยังตรึงกำลังอยู่นะครับ
เพราะไม่รู้ว่านายคนนี้เนี่ย
ตกลงแล้วอยู่ด้านในกำลังคิดกำลังทำอะไรอยู่

กับเจ้าหน้าที่นะครับณขณะนี้
ก็ยังเฝ้าตรึงกำลังอยู่นะครับแล้วก็ยังจับกลุ่มคนร้ายไม่ได้นะฮะ ใช่ค่ะ